ประเด็นเรื่องของการตรวจสอบจำนวนนักเรียนในโรงเรียนพระปริยติธรรม
ทางผู้อำนวยการกลุ่มการศึกษาพระปริยติธรรมแผนกสามัญศึกษา
วันนี้มีการแจกแจงเรื่องการจัดสรรงบอุดหนุนรายหัว
ของโรงเรียนพระปริยติธรรมกว่า สี่ร้อย แห่งค่ะ
ยืนยันบอกว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์เดียวกับกระทรวงศึกษาธิการเลย
หลังจากที่ทางผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แจกแจงข้อมูลนักเรียนตามความเป็นจริง
โดยหลังจากที่มีหนังสือบันทึกข้อความด่วนที่สุด
ลงนามโดยพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ส่งไปถึงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
เพื่อให้ตรวจสอบจำนวนนักเรียนของโรงเรียนพระปริยติธรรม
หลังจากที่มีการร้องเรียนว่าแจ้งจำนวนนักเรียน

ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่า
สั่งการไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
ร่วมกับสำนักงานกลุ่มโรงเรียนพระปริยติธรรม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลจำนวนนักเรียนให้ถูกต้อง

พร้อมกับให้รับรองข้อมูลตามแบบรายงานสถิติพื้นฐาน

และจัดส่งให้กองพุทธศาสนศึกษาภายในวันที่ หก กรกฎาคม
ถ้าหากไม่มีการรายงานข้อมูลภายในวันเวลาที่กำหนด
จะส่งผลให้การจัดสรรเงินอุดหนุน
การจัดการศึกษาพระปริยติธรรมในไตรมาสที่สี่ จะไม่เป็นไปตามแผนปฏิบัติการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามไปยังผู้อำนวยการกลุ่มการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้รับข้อมูลมาว่าได้มีการจัดสรรเงินอุดหนุนการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมให้โรงเรียนปริย
ทั่วประเทศ สี่ร้อยเก้า แห่งแล้ว ได้รับปีละประมาณ สองหมื่น บาทต่อคน จัดแบ่งเป็นค่าจ้างครูผู้สอน ค่าไตรจีวร ค่าภัตตาหารเพล
ทั้งนี้ก็ยืนยันนะคะว่าการจัดสรรงบประมาณดังกล่าว
ได้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกับที่กระทรวงศึกษาธิการ
ทำการจัดสรรให้นักเรียนในโรงเรียนปกติทั่วไปค่ะ